ล่ะคุณผู้ชมไปต่อกันที่กระบี่กันหน่อยนะคะ
งานนี้เจ้าบ่าวเนี่ยเขาแจ้งจับเจ้าสาวนะคะ
หลังเนี่ยหลอกให้ไปงานแต่งงานหลอกให้ไปแต่งงานด้วย
แล้วก็อ้างว่าท้องบ้างอ้างว่าเป็นลูกบุญธรรมผู้ใหญ่บ้างบ้างผู้ใหญ่บ้านบ้าง
สุดท้ายเนี่ยเจ้าบ่าวแจ้งความดำเนินคดี
แล้ว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เขาพนมจังหวัดกระบี่อ้าว
มาฟังกันว่าเรื่องราวของทั้งคู่เนี่ยเขาเป็นยังไง
ผู้เสียหายก็คือในกฤษดาเจริญศรีนะคะ
หรือว่าเคนเคนเป็นเจ้าบ่าวอายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
เขาเล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา
พ่อแม่เจ้าบ่าวแล้วก็ญาติหลายสิบคนเลย

ฝ่ายเจ้าสาวอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ
คือนางสาวอาทิยาล่องลอย

ขณะกำลังจะไปยกขบวนขันหมากออกจากบ้าน
แจ้งมาว่าเจ้าสาวไม่พร้อมต้องยกเลิกการสู่ขอ
แล้วก็ยกเลิกงานแต่งงานไป เจ้าบ่าวบอกว่า
คบหากับเจ้าสาวมาได้แปดเดือนโดยทางเจ้าสาวอ้างว่า
เป็นลูกบุญธรรมของผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งในตำบลเขาดิน
แต่พ่อแม่เนี่ยเสียชีวิตไปหมดแล้วซึ่งตัวเขาและครอบครัวก็หลงเชื่อ
ช่วงที่คบหากันเจ้าสาวมาค้างคืนที่บ้านเขาบ่อยครั้ง
กระทั่งสองสามสัปดาห์ก่อนจะมีการแต่งงานเนี่ยนะ
เจ้าสาวไปบอกแม่ว่าตั้งท้อง
แม่ก็ดีใจนะดีใจมากเลยเพราะคิดว่าจะมีหลาน
ก็เลยจัดหาเลิกแต่งงานเลยไง
แล้วให้ตัวของเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเนี่ยไปถ่ายพรีเวดดิ้ง
นี่ไงมีภาพพรีเวดดิ้งนะคะ
หมดเงินไปหลายหมื่นบาทเลย ส่วนแม่ของเจ้าบ่าวเนี่ย
ก็แจ้งญาติพี่น้องจัดขบวนขันหมากเตรียมจะไปสู่ขอเจ้าสาว
แล้วก็จัดงานเลี้ยงงานแต่งงานแต่สุดท้ายถูกฝ่ายเจ้าสาวอ้างว่า
ไม่พร้อม และขอยกเลิกงานแล้วทำไงอะทุก อย่างเนี่ยด้วยอ้าว อ้อ
พร้อมหมดแล้วอะค่ะ ใช่พร้อมหมดแล้วนี่ขบวนขันหมากนะ
พรีเวดดิ้งก็ถ่ายแล้วนะ เออนะคะอ้างไม่พร้อมนะคะ อืม
แล้วไม่ใช่ครั้งแรกอ้างไม่พร้อมมาสองครั้งแล้ว อืม
เจ้าบ่าวก็เลยเชื่อว่าสาเหตุเนี่ยมาจากว่าทางเจ้าสาวไม่ได้ตั้งใจมาคบกับเขา
ตั้งใจจะมาหลอกเอาเงินมากกว่าล่าสุดมีการให้เซ็นเอกสารบางอย่างไปทำธุรกรรมการเงิน
ซึ่งตัวเขาก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเอกสารนั้นเป็นอะไรค่ะ ถึงเหลือนมากี่คนล่ะ
แต่ทีนี้เราก็คือบอกญาติไว้หมดแล้ว บอกยายหมดเลยตั้งก้นุ่มนี่ครับอายมาตอนนี้ ถึงถึงถึงถึงอยากจะเรียกร้องยังไงบ้างตอนนี้ เดี๋ยวรองก็ คือเรียกร้องไปทางไว้ยิ่งยังไงบ้างคิดว่า เดี๋ยวรองมาตั้งควายยิ่ง ครับ ช่องเทนผมเหยียก อืม อืม แล้วหายไปไหนเนี่ย สุดท้ายเท งาน จะยังไง ต่อดีเนี่ย เออหายไปไหนเนี่ย